ชัยภูมิกันหน่อยที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะก็หนักค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอจตุรัสเนี่ย
อำเภอจตุรัสเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วที่น้ำท่วม เพราะว่าจะต้องรับน้ำมาต่อจากบำเหน็จนรงค์นะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้สถานการณ์ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาเริ่มขาดแคลนทั้งอาหารแล้วก็น้ำดื่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
เชิญค่ะคุณวิมลวันค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านในอำเภอจตุรัสนะคะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือโดยเร็ว
นั่นก็เพราะว่าที่นี่นะคะขาดทั้งน้ำขาดทั้งอาหาร
ในการที่จะออกไปเอาอุปกรณ์อาหารแล้วก็เครื่องใช้ต่างนะคะ
เพื่อที่จะมาดูแลตัวเองค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่อยู่ก็ปรากฏว่านี่ขนาดน้ำเนี่ย
ลดลงไปแล้วนะคะแต่ก็ยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
ที่อำเภอจตุรัสนะคะเกิดน้ำป่าหลากเข้ามาในพื้นที่หนักสุดไม่แพ้กัน
ซึ่งตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาได้มีประกาศเตือนให้ผู้ใช้ทาง
บนถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิสี่คิ้ว
ช่วงก่อนเข้าถึงอำเภอจตุรัสเชื่อมผ่านเข้าออกจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็จังหวัดนครราชศรีมารถเล็กทุกชนิดเนี่ย
ไม่สามารถที่จะผ่านเข้ามาใช้เส้นทางได้นะคะเพราะว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมสูงจนเกือบมิดหลังคา
แล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอจตุรัสเองก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
เป็นวงกว้างเลยทีเดียวค่ะปัจจุบันนั้นมีการแจ้งประสาน
มูลนิธิหน่วยกู้ภัยต่างในจังหวัดชายภูมินครราชศรีมา
แล้วก็อุดรธานีรวมไปถึงจังหวัดเลยแล้วก็ขอนแก่นนำเอาอุปกรณ์เรือเข้ามาช่วยเหลือประชาชน
ผู้ป่วยติดเตียงที่ติดอยู่ภายในบ้านถูกน้ำท่วมสูงเข้าออกบ้านไม่ได้
เป็นจำนวนมากในหลายตำบลซึ่งขณะนี้มีผู้เดือดร้อนไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนที่นี่ค่ะคุณผู้ชมบ้านหนองบัวใหญ่ชาวบ้านบอกว่าสภาพที่เห็นนี้
น้ำลดลงกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรแล้วนะคะแต่ก็ยังคงวิกฤตอย่างหนัก
ทางเจ้าหน้าที่อ่าทางด้านของเส้นทางต่างต่างนะคะทางเข้าออกหมู่บ้านเนี่ย
ก็ถูกปิดด้วยน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรขาดแคลนที่สุดก็คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ชาวบ้านต้องนำเอากระมังอุปกรณ์ต่างที่นำออกมารับอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวค่ะ
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ
เกิดมาก็ไม่เคยเจอที่บ้านตัวเองเลยค่ะคนแก่เกิดมาหกสิบเจ็ดสิบปีก็บอกไม่เคยเจอเลย
ข้างในหมู่บ้านข้างในก็ถึงถึงอกอยู่นะคะบางทีเรือก็เข้าไม่ได้ไปส่งอาหารไม่ได้
ใช่ค่ะเข้ามาช่วยเหลือสอดส่องดูแลก็ได้ค่ะ
คือไม่มีใครเข้าไปเลย โทรติดต่อก็ไม่ได้
ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะว่าน้ำมันแรงเสียหายเยอะไหมบ้านเรา
เยอะเยอะอยู่ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้
ร่วมกับมูลนิธิสว่างวิชาปักช่องซึ่งมาร่วมภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
วางแผนเข้าไปรับคนป่วยจำนวนสองคนที่บ้านจานทุ่งตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัส
ซึ่งน้ำเข้าท่วมหมู่บ้านถูกปิดเข้าออกไม่ได้สุดท้ายน้ำเชี่ยวเกินไปนะคะทีมข่าวรวมไปถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธินั้นไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ค่ะ
ค่ะในตอนนี้นะคะต้องบอกว่าน้ำนั้นยังคงสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่หนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เราจะเห็นได้ว่าบ้านของบ้านเรือนของชาวบ้านโชคดีหลังไหนยกสูงหน่อยก็จะไม่ได้รับความเสียหายอย่างบ้านหลังนี้นะคะแม้ว่าจะยกสูงขึ้นไปรถยนต์ต้องนำไปจอดด้านบนแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่สามารถออกมาจากในพื้นที่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้น้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรได้รับความเสียหายอย่างแน่นอน อ่าเราเราก็จะไปคุยกับทาง
จมอยู่ใต้น้ำหมด โอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เข้าบ้าน ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนนี้ก็ มาน้องก็เสียชีวิตคนหนึ่งแล้วเนี่ย เป็นเป็นคนไข้ติดเตียงแล้วมันก็ตกน้ำอะ
ตอนนี้ศพยังอยู่วัดเลย นี่ก็เป็นหนึ่งใน ห้าพัน ครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เมื่อสักครู่เนี่ยยังพอจะมีแดดอยู่บ้าง
แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็ต้องรอดูว่าน้ำที่เติมลงมาในพื้นที่นั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้น
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณวิมลวันคือฝนมันตกหนักจากเขาพังเหยลงมาก่อนนะแล้วก็มาเข้าอ่างลำคันฉู
หลังจากนั้นก็ไปที่ลำกระจวนแล้วเนี่ยค่ะที่บำเน็ตนรงค์ได้รับน้ำ
มาส่งต่อที่จตุรัสก็เลยได้รับผลกระทบเยอะขนาดนี้นะคะ คุณวิมลวันยืนรายงานอยู่น้ำ
จะ เอวแล้วนะ จะเอวแล้วนะโอ้โห ชาวบ้านนี่ถ้าขนของไม่ทันนี่ก็จมน้ำหมดแหละ นะ เกือบ เท่าเอวอะค่ะอืม ค่ะ